ไปจึงแต่งนะ ดูอาการก็เลยเนี่ยเรียกรถไปไปคืนเพราะว่าแกเจ็บมาก โอ้มันบวมน้ำแข็งไว้
หมอแกบอกว่าไม่เป็นไรหรอกยาย นี่
ให้มานอนบ้าน ข้างหลังมานอนบ้าน

คะ แต่ยายมอเตอร์ไซค์มันทับอยู่ อืม
ก็อยากจริงๆคืออยากให้เขามารับผิดชอบไหม อืม อยากจ้า ถามอาการ
ยายยายบอกว่าเจ็บก็เลยจะพาไปส่งโรงพยาบาล
แกอยู่กับใครเนี่ยอยู่กับใครบ้าง ตอนนี้ก็อยู่กับตาสอง